ว้าว

ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า

เขาคือเฮียวันวันเฉลิมอยู่บำรุง
เจ้าของฉายาใจถึงพึ่งได้นี่เอง
นอกจากเฮียแกจะขยันโพสต์ขยันไลฟ์ทุกเรื่อง

เรื่องหัวใจก็ต้องยกให้เขาละค่ะ
หวานออกสื่อเวอร์สลับกับเรื่องงาน
จนหลายคนอดอิจฉาไม่ได้
ก็ดูสิคะหวานใจน้องนานา
ทั้งสวยทั้งสาวคราวลูกแบบนี้
ไม่ให้รักหัวปักหัวปำได้อย่างไร
อิจฉาอย่าอิจฉาอิจฉาอย่าอิจฉา
ส่วนรายนี้ช่วงหลังนั้นแผ่วไปนิดหน่อย
น็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ผู้ยึดสโลแกน

ตั้งเองทำเองจนได้เป็นหัวหน้าพรรคเปลี่ยนสมใจ

ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
จนมาสิ้นสุดกันที่ศาลหลักเมือง
ก็ไม่พลาดกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

แกก็เลยเสี่ยงเซียมซีมาฝากทุกคนด้วย

ถูกหรือเปล่าไม่รู้ดูกันเอาเองนะจ๊ะ